คุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้งานแน่นมากแน่นลืมเลย
วันก่อนมางานรับรางวัลคุณผู้ชมเห็นเขาสลึมสลือเด๋อดาไปหน่อยนะคะ
หลายคนก็เออเป็นห่วงนะว่ารับงานเยอะขนาดนี้สุขภาพเป็นยังไงยังแข็งแรงดีอยู่หรือไม่
ตัวเขาเองเนี่ยยืนยันนะว่าสุขภาพยังแข็งแรงและไม่มีเวลาไปสักเพิ่มตามใจชอบอันนี้คือความชอบ
ลกลุงรังเต็มไปหมดพร้อมกับฝากผลงานใหม่กับบันเทิงไทยรัฐด้วยเอาเป็นผลงานอะไรไปฟังกันจ้า

ก็คือช่วงนี้ทำงานหนัก ค่ะทำ ใช่ครับ

ต่างมากมาย ทำงานเยอะอย่างนี้ยังมีเวลาได้ไปสักอะไรอีกไหมคะตอนนี้? ใช่ครับ
ไม่มีเลยฮะตอนนี้เวลานอนยังไม่มีเลยฮะ
สุขภาพโอเคไหมคะ?
เคครับก็ยังได้อยู่

นี้เขาฮอตเหลือเกินออกงานอีเวนต์แทบทุกวันเลยนะ

ช่วงนี้สายแรปสายฮิปพอปมากำลังมา

เกี่ยว เดี๋ยวต้องหาแล้วสักคน